เขาบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์เดินทางจากพัทยาจะไปทำงานที่ลบบุรี
แต่ไงไปโผล่ดาวอังคารเฉยเลยจริงเดี๋ยวลองดูค่ะ

เนี่ยเนี่ยปึ้งปึ้ง มีเอี๊ยดเลย คือต่อให้ คือมากลางวันมากลางวันก็ดูไม่ออกแล้วฮะ
มันกลืนใช่ไหม นี่นะคะเขาก็เลยโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าเมื่อวานเดินทางจากพัทยาจะไปทำงานที่ลพบุรี
ผ่านเส้นทางนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่งทางหลวงชนบทกิโลเมตรที่สามสิบฉะเชิงเทรานครนายกประมาณตีห้าครึ่ง
เจอหลุมลึก ยี่สิบหก เซน เขาชี้ให้ดูแบบนี้แล้วคุณผู้ชมดูสภาพถนน นี่ โอ้โห
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีสัญญาณไฟบอกรถเขาว่าเสียหลักนี่นะคะ
อ๋อเขามามอเตอร์ไซค์ แต่ไม่ล้มแต่กล่องสัมภาระหลุดกระเป๋ากล้องกระเด็นกระจาย
แล้วดูรถคันอื่นรถยนต์เจอกับเหตุการณ์แบบเมื่อสักครู่นี้กระเด้งตึ้งกันเนี่ย
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคันแล้วดูสภาพรถแต่ละคนนะคะใครจะรับผิดชอบ
โอ้โห กันชนหน้าเอยอะไรเอ่ยบางทีกระแทกปุ๊บกันชนหน้าที่แบบรถเตี้ยหน่อย
มันก็ครูดลงไปอะ นี่ค่ะมีรถแบบล้อหน้าแตกก็มีนะคะ ใช่ครับ เออ
มีรถเหินปีนข้ามเกาะกลางไปชนต้นไม้ก็มีนะคะครับ
ลักษณะค่ะที่เกิดขึ้นจากถนนเส้นนี้ที่มันขลุขระขนาดนี้
ทีนี้ค่ะคนที่โพสต์เขาก็บอกว่าเขาก็แจ้งตำรวจนะคะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพบังน้ำเปรี้ยวครับ
ตำรวจก็แนะนำไปว่าก็คือถนนเส้นนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท ครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้แจ้งเรื่องเข้าไปสิมันจะมีสายด่วน
แต่ช่วงที่เขาโทรไปมันเป็นวันเสาร์
รอนานไม่มีคนรับ
นี่นะคะเดี๋ยวผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมลองฟังดูนิดนึง
อ่าใช้ความเร็วก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบมั้งครับ
แล้วด้วยทางที่ด้วยความที่ทางมันมืดมากอะครับ
แล้วก็มันไม่มีป้ายไฟไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับ
มันรถมันตกหลุม ครับตกหลุมแล้วเนี่ยครับอ่า
รถมันก็กระเด้งใช่ไหมฮะแล้วของที่ขนมาเนี่ยครับ
มันก็ตกแล้วก็เสียหายครับ แต่ว่ารถไม่ล้มนะฮะ
คนคนขับไม่เป็นไรครับรถไม่ได้ล้มแต่ว่าของที่ขนมาก็คือ
จะเป็นกระเป๋ากล้องครับ ในนั้นเนี่ยจะมี กล้องสองตัว
เลนส์เอ่อสามตัวโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็
เอ่อที่เสียหายครับ หลักๆที่เสียหายจะมีกล้องหนึ่งตัว
เลนส์หนึ่งตัวแล้วก็เลนส์สองตัวครับแล้วก็โน้ตบุ๊กที่พังไปเลยครับ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยครับ อ่าประมาณสองแสนกว่าบาทครับ
ผมโทรไปสองครั้งครับวันที่แปด วันที่แปด
วันที่แปดครั้งหนึ่งแล้วก็วันที่สิบเอ็ดครับ วันที่แปดรอบแรกโทรไป
ไม่คืบหน้าครับ ก็เลยโทรอีกทีเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะประสานงานให้ครับ
แล้วก็โทรมาสอบถามนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ขั้นตอนก็เลย
ผมก็เลย ก็เหมือนจะไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่
คุณผู้ชมเสียหายสองแสนกว่าบาทนะคะมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่รถเขาไม่ได้ล้มตัวเขาไม่ได้บาดเจ็บแต่ทรัพย์สินที่เขาเสียหายไป
ใครจะรับผิดชอบแล้วไหนจะรถคันอื่นอื่นอีกอะ
อีกตั้งหลายคันที่เสียหายอะค่ะ คือบังเอิญเขาเป็นเนี่ยช่างภาพใช่ไหมฮะ
กล้องเลน ไหนจะกล้องไหนจะเลนไหนจะโน้ตบุ๊กเขาอะค่ะ
ยาวประมาณ หกจุดสอง เมตร กว้าง สอง เมตร ความลึกวัดระดับจากผิวถนนครับ
ทางหลวงชนบทนยสามศูนย์ศูนย์หนึ่งกิโลเมตรที่สามสิบนะคะ
ก็เลยต้องให้รายละเอียดนิดนึงนะคะว่าถนนเส้นนี้มันคือพิกัดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ
ก็ให้ข้อมูลความเสียหายกับทางเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทไปแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกกับผู้เสียหายว่าเดี๋ยวจะติดต่อไปที่ผู้รับจ้างรับเหมาทำถนนอีกทีหนึ่ง
แบบนี้ค่ะก็เลยต้องต่อกันไปเป็นทอดตอนนี้ก็เลยดูเหมือนว่ามันยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
ก็ฝากหน่อยทางหลวงชนบทหรือว่าตำรวจในพื้นที่ก็ได้นะคะ ตามเรื่องให้นิดนึง ครับ
คือระหว่างติดต่อผู้รับเหมาที่ทำทางอะไรเนี่ยผมว่า ฝากพี่เจ้าหน้าที่ ไปทำจุดเตือนสัญญงสัญญาณป้ายเปอร์อะไรไปทำก่อนเลยดีกว่า
ป้ายเตือนมีไม้กั้นหรือมีสัญญาณไฟอะไรก็ได้ค่ะ
คือรอผู้รับเหมานี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จหรือวันไหนเขาจะมาทำป้ายเตือนให้นะ